อ่ามินิมอลคือน้อยแต่มาก น้อยแต่มาก
ตกแต่งแบบน้อย น้อยแต่มากนี่มันคอนเซ็ปต์น้องใบตองชั
ใช่ อะไรน้อยคะ เอาอะไรมาน้อย
อย่าให้ผมต้องพูดถ้าพูดจะโกรธกัน
โอเคได้งั้นคุณไม่ต้องพูดดูร้านนี้กับดิฉันดีกว่า
ตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ร้านนี้เป็นร้านเล็กนะคะอย่างที่บอกว่าตกแต่งแบบมินิมอล
ก็คือว่าเขามีการใช้แบบต้นไม้อะไรอย่างนี้
มาตกแต่งในร้านให้มีความเป็นธรรมชาติร่มรื่นผสมกับสีขาวๆสะอาดตาสบายตา
ทำให้ลูกค้าที่มาอุดหนุนรู้สึกผ่อนคลายสบายใจไปด้วย
นอกจากบรรยากาศร้านแสนจะฟินแล้วเนี่ยนะเมนูของเขาค่ะคุณ

สายหวานนี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับเมนูนี้ที่เป็นซิกเนเจอร์
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วคุณค่ะนี่คือเมนูฮันนี่โทสราดน้ำผึ้งแบบช่ำๆไปเลยจ้า

เสิร์ฟมาพร้อมกับสตอแบรี่แบบที่คุณชนะบอกแล้วก็ไอศครีม
โอ้ไอติมผมชอบมากช็อกโกแลตชิพอ่า
จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยแต่ถ้าบางคนบอกว่าอ้าวฮันนี่โทสแล้วยังไม่จุใจ

ก็ยังจะมีอีกหลากหลายเมนูให้คุณเลือกทานกันไป

มีนี่เลยค่ะช็อกโกแลตลาวา
โอ้ยช็อกโกแลตถึงแฟตฉันจะกินต่อ
ใช่แล้วบางคนเขาบอกว่าเป็นสายหวานก็จะต้องทานนี่เลยช็อกโกแลตลาวาแบบนี้นะจ๊ะย่าง
ยังไม่ได้หมดแค่นี้แน่นอนเพราะว่าไอ้สตอเบอรี่ต่างๆที่เขาตกแต่งเนี่ยเขานำเข้ามาจากประเทศ
ใช่แล้วนำมาจากเกาหลีเลยทีเดียวนะจ๊ะ
เอามาตัดความหวานให้เป็นแบบเปรี้ยวนิดนึง
ส่วนเมนูอื่นแบบนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย
มีท็อปปิ้งต่างให้คุณเลือกได้แบบจุใจไปเลย
ขนมปังปิ้งหน้าตาต่างแบบนี้ก็มีเหมือนกัน

เขาก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มด้วย
คุณทานขนมแล้วคุณจะไม่ทานเครื่องดื่มไม่ได้

สำหรับคนที่รักสุขภาพเมนูนี้ถูกใจแน่นอน
คอกาแฟด้วย กาแฟส้ม กาแฟส้ม ค่ะ ครับ เฮ้ยกาแฟส้ม น้องใบตอง
ผมเคยทานแต่กาแฟมะพร้าวก็ว่าแปลกแล้ว กาแฟส้ม เออ เออกาแฟมะพร้าวแปลกแล้วนะ กาแฟส้ม
รสชาติมันก็จะมีอมแบบเปรี้ยวหวาน
ส้มหอมนิดนึงผสมกับความขมเบาของกาแฟ
อร่อยลงตัวสุด ราคาไม่ต้องห่วงอะคุณดูเมนูก่อน ครับ
ราคาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
ขนมปังปิ้งไง เนยนมอะไรพวกนั้นน่ะ เริ่มต้นแค่ยี่สิบบาท อา ถูกต้อง
ราคาสบายกระเป๋ามากเลยเริ่มต้นเมนูที่ยี่สิบบาทค่ะคุณแม่มีบิงซูด้วย
เออใครสายหวานบอกเลยห้ามพลาดนะคะไปกันได้ทั้งอิ่มอร่อยสบายกระเป๋าคุ้มสุดๆแบบนี้
ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มหรือง่ายเลยคุณค่ะ
ติดต่อสอบถามไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
เอาจริงนะร้านนี้นะแหมน่าอิจฉาคนอำนาจเจริญจริง
คือ มีสาวๆอยากจะไปแล้วก็พาไปได้เลยเชื่อผม รับรอง ค่ะ อ๋อ
พาไปได้แต่จ่ายให้ด้วยได้ไหม ไม่ไปแล้วไปคนเดียวเป็นภาระ